เหตุการณ์นี้มาจากเรื่องของค่าเหล้า
แล้วเห็นมีคนที่เขาให้ข้อมูลเพิ่มไม่ใช่ค่าเหล้าอย่างเดียวนะ
มันเป็นเรื่องของเงินที่แม่ของคนก่อเหตุคือตัวหลาน
ฝากเอาไว้ที่ป้าคนนี้แล้วเขาบอกว่าทวงเงินกันจนกระทั่งหลาน
ไปฟันป้าแท้ของตัวเองตาย ค่ะ
แล้วจริงเจ้าตัวบอกไม่ได้ตั้งใจจะฟันป้าเลยนะ
ระบายอารมณ์ไปฟันต้นกล้วยพาดไปโดน
จริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวตำรวจสืบสวนต่อ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกนะคะของ สิบเจ็ด มีนาคมคุณผู้ชม
อยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลปราศาสตร์ที่อำเภอบ้านกรวดค่ะจังหวัดบุรีรัมย์
คนตายเนี่ยนะคะชื่อว่านางบุญสมโยวะอายุสี่สิบแปดปี
สภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอคุณผู้ชมดูดิเลือดสาดอยู่ตรงนั้นเลย
นอนหงายจมกองเลือดนะคะกลางสวนยางพาราเลยค่ะ
ถูกฟันด้วยมีดอิโต้นะคะที่บริเวณท้ายทอยหนึ่งแผล
มีแก้มหนึ่งแผลใต้หูซ้ายหนึ่งแผลแผ่นหลังก็มีด้วย
นี่แหละค่ะหลากหลายหูบาดแผลในร่างกาย
ตำรวจสภบ้านกรวดจับกลุ่มคนก่อเหตุได้ทันควัน
คนคนนั้นก็คือหลานชายแท้ๆนั่นเองคือนายสนธยาโชคกำเนิดค่ะ
แล้วไปเจออาวุธมีดอิโต้ด้วยนะคะที่ใช้ก่อเหตุ
คุมตัวไปชี้จุดทำแผนทันที
นายสนทยาหลานคนนี้รับสารภาพบอกผมฟันป้าตัวเองจริง
แล้วสาเหตุมาจากอะไรสนทยาไปฟันป้าจนตายทำไม
เขาบอกทะเลาะกันเรื่องเงินค่าเหล้าที่หารไม่ลงตัว
บอกว่าอะไรที่ผ่านมาผมกับป้าเนี่ยมักจะกินเหล้าด้วยกันในสวนยางพารา
กินกันเกือบทุกวันลงขันไปซื้อเหล้าขาวมากินตลอด
วันเกิดเหตุป้าไม่ได้กลับบ้านมาวนหาเหล้าในกระท่อม

โอ้โหนี่ยังมีภาพขวดเหล้าขาวอยู่เลย
ยอมรับว่าไม่พอใจที่ป้าเนี่ยอมเงินค่าเหล้าไปเจ็ดสิบบาท

ก็เลยตัดสินใจเอามีดอิโต้ไปฟันต้นมะละกอระบายอารมณ์ค่ะ
แต่พลาดไปถูกป้าเสียชีวิต
ไม่รู้พลาดยังไงแต่ป้าเนี่ยมีบาดแผลเต็มไปหมดตามตัวนะคะ ค่ะ
แล้วตัวเองบอกว่าก็กลับไปนอนลองฟังเขาค่ะ
แล้วพี่ไปฟันป้านี่เพราะสาเหตุอะไร ตอนแรกนี่ผมผม
จะ ยังไงแถวแถวต้นมะละกอหรอ ผม อืม

กำลังจะบอกว่าเงินเท่านั้นทำไมต้องฆ่ากัน
แล้วยังมีการบอกด้วยนะขวดละเจ็ดสิบทหารกันเหลือคนละ

ชาวบ้านที่ชื่อว่าคุณเจียรศักดิ์คงจันทร์

เห็นทั้งคู่ไปทะเลาะกันมาแล้วที่ร้านค้าในหมู่บ้าน

ก่อนที่จะเห็นตัวหลานเนี่ยนายสนทยาไปทวงเงิน

บอกว่าแม่ฝากเงินไว้ที่ป้าเนี่ย

ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยคิดว่าอันนี้มันเป็นชนวนเหตุหรือเปล่า
ที่ทำให้นายสนทยาลงมือฆ่าป้าตัวเองจนเสียชีวิต
ทางด้านศพของคุณบุญสมนะคะ
ญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่บ้านสายโทสองเหนือค่ะ

ก็ไม่คิดจริงๆว่าหลานแท้ๆจะฆ่าป้าตัวเองได้ลงคอ
พนักงานสอบสวนตั้งสองข้อหากับนายสนธยา

ถึงแก่ความตายและพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะคุมตัว

ฟังสาเหตุดูมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาฆ่ากันเนอะ